ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตสู้ครับ

อยากจะให้ลูกผมเห็นว่าเราในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
สู้เพื่อครอบครัวมัน เป็นยังไงอืม
อย่าให้เขาว่าเราเกิดมาเพื่อหายใจ

ครับนี่ พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย คอยเสียจนกลุ้มใจ

ขอให้ช่วย

โธ่